อีกเหตุการณ์หวาดเสียวแทนเด็กจริงนะครับ
แล้วก็เราดูภาพข่าวแล้วโอ้โหเสียวเท้าเลยคุณ

วิ่งไปวิ่งมาพลาดฮะไปเหยียบลวดหนาม
แล้วลวดหนามมันปักฝ่าเท้า
พยายามที่จะต้องตัดลวดหนามในการช่วยเด็ก

แม่ก็ต้องกอดไว้เอาไปดูภาพตรงนี้หน่อยนะครับ

แม่ก็ต้องกอดลูกเอาไว้นะฮะ
ส่วนกู้ภัยก็ต้องใช้ครีมตัดเหล็กในการตัดลวดหนามคุณ

จะไปดึงออกมาจากฝ่าเท้าน้องก็ไม่ได้เลย

ต้องค่อยตัดให้ลวดหนามมันสั้นก่อน
แล้วก็พาน้องไปโรงพยาบาลทั้งลวดหนามนั่นแหละครับ

แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักษ์ด้วยนะครับ
นี่น้องกัปตันคุณน้องกัปตันอายุเก้าขวบนะฮะ

คุณยายเนี่ยโอ้โหก็กอดกันแน่นเลยนะครับ
จังหวะตัดนั่นแหละฮะเป็นจังหวะที่น้องกัปตัน

อาจจะไม่เจ็บมากนะอาจจะชาอยู่นะฮะแต่หวัดเสียวคุณ

ทีนี้เพื่อนบ้านคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง

จะมาเล่นซ่อนหากับเพื่อนบริเวณนี้แหละฮะ
เพราะมีป่ากล้วยมีที่กำบังให้หลบซ่อนกัน
ก่อนเกิดเหตุเห็นน้องกัปตันกับเพื่อนเข้ามาแล้วมาวิ่งเล่นกัน
จู่ได้ยินเสียงกัปตันร้องจากเลย
พอหันไปดูเอ้ากัปตันเหยียบลวดหนามนะครับ
ว่าน้องกัปตันน่าจะวิ่งหนีเพื่อนคุณเพราะเป็นคนซ่อน

กลัวเพื่อนจะจับได้กลัวเพื่อนจะหาเจอนะครับ
ก็เลยกระโจนเหยียบเข้าไปจะดงกล้วยปรากฏ
ลวดหนามเนี่ยมันมันอาจจะเริ่มหลุดแล้วไงคุณ
มันหลุดจากเสามันก็ตกลงไปที่พื้นแบบนี้นะคุณนะ
ก็ต้องพาน้องกัปตันไป ทั้งลวด หนามแบบนี้ เลยดูสินะครับ เรียนโรงเรียนไหนนี่ครับ
กู้ภัยก็เข้ามาช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้น้องกัปตันปลอดภัยแล้วนะฉีดยาป้องกันบาดทะยักเรียบร้อยแล้วนะ

เด็กต้องระวังหน่อยนะคะไปเล่นกันเนี่ยนะ